ขึ้นชื่อเรื่องความแสบความหาต้องยกให้บ้านนี้สี่อเขาละค่ะ
แต่วันนี้ขอนำเหนอคาแรคเตอร์แบบชัดอย่างสองอ่อรุ่นเล็ก
หนุ่มหล่อขี้เล่นอย่างน้องออกู๊ดและสาวน้อยร้อย
ลีลาน้องอาเกรซจ้ะพี่จ๋าพี่จ๋า
ไม่กินก็เล่นเน้นอยู่สองอย่าง
อย่างกูเนี้ยเห็นผอมๆตัวเล็กอย่าคิดว่ากินไม่ทันพี่ๆนะจ๊ะ
นี่เป็นไง เล่นเลียสะเกลี้ยงเลี้ยงแบบโตไว
ถ้ากินกล่องได้กูจัดไปละครับ
อ้าวตัดภาพมาที่เกรซร่าเริงลันละ
สงสัยวันนี้ชิมาแนวสวย
Yeah. Good.

ดิ แล้วทำไม

สงสัยตอนหนูแต่งหน้าคงต้องนึกถึงสาระเป๋าแน่

งๆตรงกลางซะหน่อย จะเป็นไส้หวานหรือหมูสับก็อร่อย